แฉคลิปพี่สาวโหดทุบตีน้องสติไม่ดี คือเพื่อนบ้านเห็น อืม ค่ะ

คือพี่สาวตีน้องตีน้องที่ดูท่าทางแล้วท่านอาจจะแม่
สติไม่สมประกอบหรือเปล่านะครับแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ก็แจ้งกันจอมพลังก็แล้วกัน
นั่นน่ะตีอยู่นั่นน่ะตีตี
ตีตีอยู่นั่นนะครับเนี่ย โอ้โห ดูสิ
เพี้ยเพี้ยเพี้ย เอาอะไรตี
เหรอ เรามีมีอะไรด้วยป่ะ มือไหมหรือมีอะไรด้วย
สายสายอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่ เข็มขัดเหรอหรืออะไรอะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับพี่สาวอ๋อเป็นไม้นะ
ในข่าวบอกเป็นไม้ไม้เนี่ยตีน้องชายนะครับ
น้องชายที่สติไม่สมประกอบอย่างทารุณบางครั้งก็ไม่ให้เข้าบ้าน
กินก็หน้าบ้านอาบน้ำก็วันถ่ายอุจจาระก็หน้าบ้าน โอ้ย
ปัสสาวะก็หน้าบ้านอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไป
เพื่อนบ้านเห็นแล้วทนไม่ไหวครับแจ้งตำรวจไปแล้ว
ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็กันจอมพลังก็แล้วกัน
บ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้กันจอมพลังมาครับคุณผู้ชมครับ
มาไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละพบว่าผู้ชายสูงวัยที่ถูกทำร้าย
คือลุงโตลุงโตอายุห้าสิบเก้าแล้วนะครับมีแผลเต็มตัวเลยนะ
พูดคุยรู้เรื่องนี่ไม่ใช่คนสติไม่ดีนี่
เล่าบอกว่าอาศัยอยู่กับพี่สาวชื่อป้าหมวยแล้วก็พี่เขย
ส่วนที่ป้าหมวยตีนะเพราะว่าป้าหมวยจับได้ว่าลุงโตลุงโตแอบสูบบุหรี่

ดีไหมจะได้
อยู่กับใครบ้าง อยู่กับใครนะ

นี่พอมาดูใกล้ๆนี่เยอะเลยเต็มไปหมดเลยใช้อะไรตีอะ

นี่เรา กันจอมพลัง ไปยืน คุยไปดู เสื้อ นะแล้ว ก็ตามภาพก็แรง มากๆเลยอะ
ไปดูรอย อะไรนะ เดี๋ยว
รอยแผล ภายใต้เสื้อเนี่ยเราถอดเสื้อลงหน่อย อ่า
เมื่อกี้ลุงใส่เสื้อ อยู่ถอด ดูหน่อย ดูดูแผลหน่อยดิโดนตีเยอะขนาดไหนฮะ

คือลุงตองแกก็เล่าบอกว่า ป้าห มวยพี่สาวเนี่ย คือแม่ นี่อะไร ไปปรับความเข้าใจ เฉย
ไม่พร้อมจะดูแลน้องชายเดี๋ยวจะหาที่ใหม่ให้นะเอายังไงเอายังไง
ต่อมาป้าหมวยมาครับคุณผู้ชมจะเป็นเรื่องไหมเนี่ย
หมวยมาป้าหมวยกลับมาถึงบ้านยอมรับว่าฉันตีน้องฉันจริง

ใช่ฉันเป็นห่วงสุขภาพน้องฉันก็น้องฉันปอดไม่แข็งแรงไม่มีแกสูบบุหรี่อีกอะ
นะ แล้วเขาก็รับปากฉันแล้วนี่แต่ไปแอบซื้อบุหรี่มาสูบเป็นประจำเลย
โมโหดิโมโหก็ตีไปสินะแต่ฉันไม่เคยทำทารุณนะไม่เคยไม่เคยคิดว่าลุงโตเป็นภาระนะ
เพราะว่าดูแลกันมาตั้งแต่พ่อแม่เสียชีวิตฉันก็เหลือกันสองคนพี่น้องนี่แหละ
พี่เลี้ยงไม่ไหวสมมุตินะ เลี้ยงเลี้ยงได้แต่ก็ขอเขาอย่างเดียวว่า เขาดูดบุหรี่ แค่นั้นเอง ไม่ไม่ใช่ พี่ฟัง พี่ฟัง ผมนิดนึงนะอยู่กันแล้วมันมีปัญหาทำร้ายกันก็เดี๋ยวผมหาที่อยู่ใหม่ให้
จะได้แบบว่าพี่จะได้มีเวลาทำงานเขาก็อาจจะได้ไม่ต้องถูกตี
พี่ไม่ต้องเครียดเรื่องการดูดบุหรี่ก็พี่อยู่ใหม่ก็ไม่ต้องดูดบุหรี่
คุณผู้ชมว่าจบยังไงเรื่องนี้ ดอมน้ำแข็งว่าจบยังไง
ยังไงยังไงยังไงเอาไปคุยกันที่สพก่อน
ไปคุยที่สภบางใหญ่ลุงโตยอมรับว่า เอ่อนักข่าวคุณตำรวจ ผมก็แอบสูบยาเส้นวันละสิบ
มวนเฮ้ย ยาเส้น สิบมวนเยอะนะลุงโต พอพี่สาวจับได้ผมก็จะถูกตีวันละ สิบเลยเหรอ

ยินดีจะอยู่บ้านหลังเดิมต่อไป

ลุงโตก็รับปากเดี๋ยวจะเลิกสูบบุหรี่แล้วนะ
แต่เบื้องต้นพมบอกว่าไปทดลองดูก่อน

แล้วเดี๋ยวจะส่งคืนให้ป้าหมวยต่อไปครับ